จะพาไปดูเรื่องราวของคนสู้ชีวิตคนหนึ่งก็คือป้าน้อยค่ะ
ป้าน้อยเนี่ยนะคะเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่ง
ต้องดิ้นรนเพียงลำพังเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูสามี

เรื่องราวของป้าน้อยจะเป็นยังไงติดตามในช่วง

เพคตอร์มอิวนัมกำมัด
รับจ้างเขาล้างถ้วยล้างชาม
ก่อนนี้ก็จ้างถูกวันละร้อยเอง

เจ้าของเขาบอกว่าเราทำงานเขาช้า
ก็เลยเก็บเงินที่รับจ้างมาทำทุน
ตอนนี้ขายตำสั่งกับลูกชิ้นค่ะ

บางทีก็ได้ทุนมั่งขาดทุนมั่งอะไรอย่างนี้

แบบว่ามันก็ไม่ได้ดีจะเกินไปหรอก

เปิดร้านขายยังไงบ้างครับ เขาก็มาเปิด

ยันตีสองนั่งนอน

ขนาดร้านนู้นก็ล็อกโซ่ยังยังหายเลยค่ะ

ถ้าหายไปเราก็ไม่มีตังค์จะซื้ออีกไง

กว่าจะได้หลับก็ตีสองตีสาม
แทบจะทุนไม่ได้เลยเคยขายของอย่างละโลเดี๋ยวนี้ลดมาเหลืออย่างละครึ่งโล

นี่ก็วิ่งซื้อร้านหมูแถวนี้บ้าง
ทุนที่มีสำรองไม่มีหรอกได้แต่อย่างนี้
ทิ้งหนี้เขามาเก็บยังไม่มีให้เขาเลย

ไหนจะค่าเช่าห้องไหนจะค่าที่ตรงนี้
เงินไม่พอก็กู้หนี้ยืมสินเขา
หมุนไม่ทันยิ่งคิดน้อยใจ
ที่ฆ่าตัวตายหลายรอบแล้วนะ
แล้วแกใส่รองเท้าผ้าใบแบบหนูเนี่ย
แล้วก็เปียกฝนตลอดเลยอย่างนี้ช่วงหน้าฝน

มาถอดอีกทีตอนเลิกขายของแล้ว
แล้วก็เท้าแกก็ซีดแกบอกเจ็บ

น้ำมันกัดตอนแรกน้ำมันกัดนิดเดียวเอง
แล้วก็ไปรักษาก็ไม่หายไปคลินิกก็ไม่หาย
เขาหาแนะนำให้ไปโรงพยาบาล
ไปถึงโรงพยาบาลเขาก็ตัดขาเลย

คนเคยมีขานะแล้วก็ไม่มีขา
อย่างตอนนี้คุณลุงก็ไม่สามารถช่วยอะไรคุณป้าได้เลย

ไม่ได้ออกไปไหนด้วยอยู่แต่ในบ้าน
คุณลุงมีให้กำลังใจป้าน้อยบ้างไหมครับ?

ก็เราต้องค่อยทำไปเถอะ

เพราะมันลำบากมากมากสุดเลย
เพราะเมื่อก่อนนี้ผมออกไปช่วยป้าน้อย
ที่ร้านน่ะตอนนี้ออกไม่ได้เลย
อยากจะออกไปช่วยป้าน้อยให้กำลังใจ
ก็อยากบอกให้เขาสู้
มีลุงอะป้าก็ยังยังไงยังไงอยู่

ไม่ต้องท้อสู้บอกสู้ทุกวันนี้สู้
เขาบอกถ้าเขาเดินได้เขาก็จะออกมาทุกวัน
ออกมานั่งปอกคณะเด็กกะเพราอะไรให้
อยากให้คนที่ท้อตอนนี้ให้ต้องสู้
ดูป้าน้อยเป็นตัวอย่างต้องสู้ให้ถึงที่สุด
อย่าไปท้อสู้ไปเรื่อย
สู้นะคะต้องบอกว่าเป็นกำลังใจแบบมาก

ต้องเป็นคนที่มีกำลังใจสูงมากจริงนะ

เพราะฉะนั้นเราสองคนพร้อมทีมงานก็เป็นกำลังใจให้กับป้าน้อยด้วยนะคะ
ยังไงใครที่อยากจะไปอุดหนุนนะคะ

คุณป้าจะขายอยู่ที่หมู่บ้านอรุณนิเวศ
หรือว่าซอยพหลโยธิน ห้าสิบสี่ทับหนึ่ง แยก สี่ทับสิบสอง เขตสายไหมกรุงเทพนะคะ

หรือถ้าเกิดว่าใครไปไม่ถูกอะไรยังไงโทรไปสอบถามได้เลย
หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า นะคะ
อุดหนุนส่งกำลังใจให้กับป้าน้อยแล้วก็ลุงหยดด้วยนะคะ